เก่าแลกใหม่เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรี
ประกบแบบนี้และหลังจากนั้นจอดของตัวเองทิ้งไว้ซึ่งเป็นคันเก่าเนี่ยนะ แล้วก็เข้าไปควบรถจักรยานคันใหม่
ปั่นออกไปเลยค่ะเก่าแลกใหม่แบบนี้แบบไม่จ่ายตังค์ด้วยนะ
เอาจักรยานคันเก่ามาแลกจักรยานคันใหม่ที่หน้าร้านไปใครเจอให้เลยห้าร้อยบาท
จับภาพนี้ได้ค่ะผู้ชายคนนี้ช่วงวันที่ก่อเหตุสวมเสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงขาสั้น
ใส่หน้ากากอนามัยด้วยอายุน่าจะประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาวนก่อนหลังจากนั้นนะคะเจอคันใหม่ค่ะ
ก็เอาคันเก่าของตัวเองแลกคันใหม่แล้วก็ขี่อีกคันใหม่หลบหนีไปเลย
คันเก่าไว้ให้ดูต่างหน้าฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อย
เขาขี่จักรยานผ่านมาครับแล้วก็เหมือนเขา ดูลาดราวแล้วมั้ง
ถูกใจยังไงไม่แน่ไม่แน่ใจ แล้วเขาวนเข้ามา ค่ะ
ก็มาดูเดินดูดูแล้วก็ดูลาดราวแต่ร้านว่ามีคนดูหรือเปล่าครับ
แล้วก็ดูสักพักก็ เอาจักรยานเขาที่เขาขี่มามาทิ้งไว้แล้วก็เอาอันนี้ไปเลย
ก็คือว่าคนร้ายปั่นจักรยานคันเก่ามา แล้วก็มาจอดไว้ ใช่ครับคันเก่า ใช่ครับ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายค่ะ
เอาหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละนะไปแจ้งความที่สภ.
สพย่อยค่ะสินทิวาเป็นหลักฐานในการติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีต่อไปจักรยานที่เขาเอามาแลกเก่าจริงนะคันเมื่อสักครู่นี้